สวัสดีครับนี่คือไทยรัฐจอบประเด็นกับผมภาคภูมิพันธ์สถิตย์ครับ
วันนี้ศุกร์ที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ
คืนนี้เราเริ่มต้นกันด้วยการค้นหาหลักฐานต่าง
ที่เกิดขึ้นในพื้นที่บ้านของในไอซ์หีบเหล็กนะครับ
วันนี้เจ้าหน้าที่ค้นหาในบ่อน้ำเป็นวันที่สองนะครับ
พบเศษกระดูกมนุษย์เพิ่มเติมอีกเกือบสามร้อยชิ้น
โดยเชื่อว่าต้องมีผู้เสียชีวิตอย่างน้อยสามศพ
และอาจต้องสูบน้ำออกเพื่อให้ง่ายต่อการค้นหา

ทีมประดาน้ำกู้ภัยกว่า ยี่สิบ
คนเข้าตรวจสอบบ่อน้ำภายในบ้านพักของนายอภิชัยองค์วิสิต

ที่ก่อเหตุฆ่าฝังดินนางสาวกุ๊กกิ๊กอายุ ยี่สิบสอง ปี

เป็นการตรวจค้นเพิ่มเติมหลังมีพยานให้ข้อมูลว่า
มีศพรายอื่นถูกทิ้งในบ่อน้ำ

นักประดาน้ำค้นหาวันแรก
พบโครงกระดูกมนุษย์ห่อด้วยผ้า
ทับด้วยประตูเหล็กและเก้าอี้ม้าหินอ่อน
โดยตำรวจได้สอบพยานไปแล้วหลายปาก

และญาติของผู้ที่คาดว่าจะเสียชีวิต
รวมถึงญาติของในไอซ์แล้ว
สำหรับชิ้นส่วนกระดูกมนุษย์ ยี่สิบแปด ชิ้น
ที่พบก่อนหน้านี้ได้ส่งตรวจนิติเวช

อกจากนี้ตำรวจยังเตรียมหารือกับหน่วยงานต่าง
เพื่อนำเครื่องสูบน้ำหรือเทคโนโลยีอื่น

เพราะเชื่อว่าผู้สูญหายมีไม่ต่ำกว่าสามราย
ส่วนศพล่าสุดเมื่อดูจากเสื้อผ้าก็อาจเชื่อได้ว่า

แต่ยังต้องรอผลจากนิติวิทยาศาสตร์อีกครั้ง
เพื่อให้เกิดความรัดกลุ่มในการแจ้งข้อหา
ถ้ามีการพบชิ้นส่วนมนุษย์และยืนยันแล้วว่าเป็นผู้เสียชีวิต
เราก็เริ่มต้นด้วยการตั้งข้อหาเรื่องของการซ่อนเร้นอำพลางศพก่อน
แล้วถ้าตรวจสอบพบว่าใครมีส่วนการทำผิด
ก็จะแจ้งข้อหาไล่เป็นส่วนไป
ศพก็หนึ่งกรรมหนึ่งวาระครับไม่ต้องกังวลครับ
ถ้าเจออีกก็ว่าอีกแล้วพบว่าใครกระทำผิดเข้าไปถึงตรงไหน
จะมีหนึ่งคนหรือมากกว่าหนึ่งคนเราแจ้งข้อหาหมด

นอกจากนี้ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ยังตรวจสอบภายในบ้านของในไอซ์เพิ่มเติม

ซึ่งมีลักษณะใกล้เคียงกับประตูเหล็กที่พบอยู่ในบ่อน้ำ

ได้นำประตูเหล็กที่มีความสูงสองเมตร

น้ำหนักประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัม

เปรียบเทียบกับประตูบ้านของในไอซ์
ว่าเป็นบานเดียวกันที่อาจถูกถอดมาหรือไม่
นำมาประกอบกับขอบประตูหน้าบ้าน

ซึ่งหลักฐานดังกล่าวทำให้เชื่อมโยงความเกี่ยวข้อง
ระหว่างไอซ์กับศพที่พบถ่วงน้ำได้เป็นอย่างดี
ด้วยขนาดของประตูเหล็กที่ค่อนข้างใหญ่

ทำให้ตำรวจสันนิษฐานในเบื้องต้นว่า

นำศพไปถ่วงน้ำมากกว่าสองคน
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน